ลงมากรุงเทพค่ะ ลงมาอีกนิดนึงที่โคราช ครับ
นครราชศรีมาที่บ้านปรางตำบลบ้านปรางอำเภอคงเขาไปชมสะพานข้ามบารายสวรรค์
เป็นสะพานไม้ไผ่ทอดยาวลงไปในบึงนะคะชื่อว่าบึงบ้านปราง
เป็นบึงน้ำหรือบารายโบราณเป็นคำพื้นถิ่นนะคะบารายโบราณ
ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสะพานไม้ไผ่สองเมตร กว้างสองเมตรนะ
สองเมตรฮะ ยาวสามร้อยเมตรให้เป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวชุมชน
โอท็อปนวัดวิถีปรางนคร จุดนี้โดยรวมๆพื้นที่ก็ประมาณ หนึ่งร้อย ไร่
ก็สวยดีนะไปเที่ยวนะ คะ ประชาชนตอนนี้แล้วก็นักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางมาชมความสวยงามของสะพานไม้ไผ่แล้วนะคะ สวย ฮะ
และโดยเฉพาะลมหนาวมันมาแล้วมันเป็นพื้นที่แบบนี้ ยืนมันก็เย็นดีเหมือนกันนะ
แล้วก็แต่งชุดสวยแบบนี้นี่คู่นี้เข้ามาด้วยชุดไทยนะฮะ ครับสวยดีนะคะ
ที่โคราชนะคะ สะพานข้ามบารายสวรรค์ที่บึงบ้านปรางอยู่ริมถนนสายสองสามหกเก้า
ใครที่อยากทราบมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะคะริมถนนสายสองสามหกเก้า
ห่างจากตัวเมืองโคราชแปดสิบกิโลเมตร ใช้ถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้า ครับ
แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะเข้าตลาดสดนะคะพอมาถึงบึงบ้านปรางจะสังเกตเห็น
เอาดูไว้เลยถ้าสมมุติว่าปีใหม่ใครจะขับรถกลับภาคอีสาน
ใช่ค่ะ บึงบ้านปราง ค่ะ บึงบ้านปราง ก็จะสวยงามแบบนี้นะฮะ